สุนัขจรจัดนะคะที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนหน้านี้ไปกัดเด็กอายุหนึ่งขวบสามเดือน
จนเป็นแผล๑๑๗แผล

แจ้งเจ้าหน้าที่ไปอย่างน้อยห้าครั้ง

ลูกของคุณพ่อถูกสุนัขจรจัดกัดจริง
ล่าสุดวันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปค่ะ
เขาจะไปช่วยจับสุนัขจรจัดเหล่านี้นะคะ
ไม่ง่ายนะพยายามหลายวิธีค่ะ

วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอดอยสะเก็ด

เป็นบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับฟาร์มหมู

ก็วางเป้าหมายที่จะจับ

แต่ตัวสำคัญสำคัญที่คุณพ่อของน้องผู้เสียหาย
เขาบอกว่ามันเป็นจ่าฝูงเป็นหัวหน้ากลุ่มเนี่ย
มันจะมีตัวผู้สีน้ำตาลขาพิการ
มีตัวสีดำมีตัวสีน้ำตาลปากดำ
สามตัวนี้คุณพ่อแสงเพชรสุวรรณมณี
พ่อของน้องที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่า
มันเป็นจ่าฝูงมันดุ
มันไปชอบไล่กวดคนในพื้นที่เนี่ยค่ะ

เอาข้าวผสมยาสลบอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่กินโอ้โหใช้หลายวิธีอะค่ะ
จนสุดท้ายสารวัตรประสุทธิ์

สารวัตรประสุทธิ์อำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาจะนำสุนัขจรจัดตรงนี้เนี่ย
ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงแห่งใหม่ที่มูลนิธิ
ที่อำเภอแม่แตงเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่า

ทั้งหมดตรงนี้มันมีอยู่สักประมาณหกสิบตัวนะคะ
ก็ไล่จับกันจนถึงเย็นนะคะ

ได้สามสิบเอ็ดตัวนะคะ
ถ้าไม่มีอาหารให้น้องหมากินมันก็จะไม่มาอยู่
แต่ว่าเราคาดว่าเราจะขยายการควบคุมกำจัดออกจากพื้นที่ให้หมด

ส่วนระยะยาวนะครับครั้งต่อไปนะครับก็คงจะต้องระดมในพื้นที่
หรือผู้ใจบุญหรือว่าพวกนี้เข้ามา ร่วมกันดำเนินการอีกทีนะครับ
ก็คาดว่าก็คงจะได้ ผู้ที่มาสนใจในการช่วยปฏิบัตินั้น

เราจะช่วยควบคุมปัญหานี้ให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน
นะครับ อืมส่วนคุณพ่อของน้องที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูก
สุนัขจรจัดหลายสิบตัวรุมกัด
ก็บอกว่าคลายความกังวลใจได้ระดับหนึ่งแล้ว

ก็อยากจะให้ตรวจราทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ
ไม่อยากจะให้ใครเอาสุนัขมาทิ้งเอาไว้อีกค่ะ
ถ้าทิ้งกันไปเรื่อยก็จะกลายเป็นสุนัขจรจัดเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
เรียบร้อยแล้วครับโดนจับไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือตัวรุนแรงมันเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่มที่ว่ารวมกลุ่มมาแล้วก็เอาตัวอื่นมาทำร้าย
ตอนนี้มันก็จับยากเนอะมันก็ได้เป็นบางส่วน
แต่ก็เห็นนายกเขาบอกว่าขอหนึ่งเดือนในการกวาดตรงนี้ให้หมด
นะครับถ้ากวาดตรงนี้หมดมันก็น่าจะไม่มีปัญหา
ทีนี้ถ้าหมาชุดใหม่เข้ามาเราก็จะรู้แล้วว่าหมามาจากที่ไหน
สบายใจขึ้นครับที่หน่วยงานก็เข้ามารับผิดชอบในส่วนนี้
ก็ขอให้ทำตลอดไปไม่ใช่ว่าทำแค่วันนี้แล้วก็ทิ้งปัญหาไว้วันต่อไปอีกนะครับ

ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องนะคะที่บอกว่า ร้อยสิบเจ็ด แผลเนี่ยนะ
คุณพ่อบอกว่าก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะแผลบางจุดเริ่มแห้งแล้ว
แต่ก็ต้องรอการยืนยันผลตรวจเรื่องของเชื้อพิษสุนัขบ้าค่ะ
ศุกร์ที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะคะถึงจะนำลูกออกจากโรงพยาบาลได้ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ใช้หลากหลายวิธีในการจับนะ
ใช่ค่ะเอายาสลบผสมข้าวมันก็ไม่ยอมกินอีก
จะใช้ลูกดอกยิงใส่ผสมยาสลบมันก็วิ่งหนี
ต้องใช้เป็นแบบเหมือนตะข่ายไปแบบหลายอย่าง

ก็เหลืออีกส่วนหนึ่งนะเพราะมันมีร้อยกว่าตัว